ไปที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะจะมีอาชีพอาชีพหนึ่งเกิดขึ้น
คือบางทีเราจะเห็นปล่อยนกปล่อยปลาใช่ไหมอันนี้ให้อาหารนกพิราบ
แล้วก็รับจ้างไล่นกพิราบเพื่อให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป
คือต้องอย่าลืมนะคะว่าจริงนกพิราบเป็นภาหะของหลายโรคเหมือนกัน

มันสวยคือถามว่าสวยไหม
มันสวยแต่ว่าแหมมันเรื่องของความทรงสะอาด
จีนที่เขาไปเที่ยวกันไง เนี่ย เห็นไหม อันนี้นี่นี่ เออ
เห็นไหม คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้เก้าคนนะคะของกลางก็มีตั้งแต่อาหารน
เงินสดหลายพันบาทและอุปกรณ์ไล่นกพิราบ
มีอุปกรณ์ด้วยนะคือชาวบ้านเขาไปแจ้งเทศกิจ
ว่าเขาเดือดร้อนมากเลยเพราะมีคนลักลอบนำอาหารนกมาเร่ขายให้นักท่องเที่ยว
เฉพาะชาวจีนแล้วก็ไล่ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน
พอควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งมอบพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ทั้งหมดถูกเปรียบเทียบปรับ สองพัน บาท
เป็นความผิดฐานจำหน่ายสินค้าในที่และทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็โดนว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะว่าไม่ให้มาขายอาหารนก
แล้วก็ไล่นกที่ขวงประตูท่าแพรอีกแล้วก็ปล่อยตัวไป
ทีนี้แต่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดู
ชาวบ้านเปลี่ยนหน้ากันยืนขายอาหารนกอะคุณ

ครับคือก็เห็นใจอะนะมันก็เป็นอาชีพ
รายได้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งคือผู้ค้าเองเขาขอความเห็นใจมาเหมือนกันนะ
เขาขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่บอกว่าผ่อนปลนหน่อยได้ไหม
ก็มันก็เป็นอาชีพสุจริตชาวจีนเองก็นิยมมาเที่ยวลานประตูท่าแพร
แล้วที่เขามาเนี่ยเพราะเขาอยากถ่ายรูปกับนกพิราบ
ที่มันอยู่เยอะที่แถวท่าแพ แล้วเขาอยากได้ภาพนกบินอยู่ข้างหลังอะ
คือมันสวยเนี่ยเวลามีนกบินรอบเนี่ยคือมันสวย
เออมันชิคนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเออกอดกันด้วยคือเออมันก็สวยจริง
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของความสะอาด
ความปลอดภัยอะไรก็ว่าแต่มันคืออาชีพของชาวบ้านอะเนอะ
อันนี้ลองหาทางออกหาตรงกลางกันดูแล้วกันนะคะว่าช่วยเหลือยังไงได้บ้าง

แต่ว่าอย่างที่บอกมันเรื่องของความสะอาดเรื่องของอะไรต่าง
กพิราบเป็นภาหะไข้การหลังแอ่นนะคุณจำได้ไหม

แล้วคือเป็นทีเนี่ยมันถึงชีวิตไง